รวมทั้งฝึกใช้กระสุนจริงด้วย
เพื่ออะไรและมีวิธีการในการฝึกซ้อมอย่างไร

นี่เป็นการนำยุทโธปกรณ์ของแต่ละเหล่าทัพ
มาแสดงแสนยานุภาพทางทหาร
และเป็นการนำกำลังพลของทั้งสามเหล่าทัพ
มาร่วมฝึกยุทธวิธีการรบให้มีความสอดคล้องกัน
เพื่อรับมือสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ในอนาคต

กลางสนามฝึกยุทธวิธีบ้านจันเขลมจังหวัดจันทบุรี
เหล่าบรรดาทหารจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ
และกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ของกองทัพบก
กำลังเตรียมความพร้อมทั้งยุทโธปกรณ์และอาวุธ
เพื่อทำการฝึกกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง

เครื่องบินรบจะทิ้งระเบิดปูพรมในพื้นที่เป้าหมาย
และสุดท้ายกำลังทหารราบจะทำหน้าที่เข้ายึดครองพื้นที่
นี่เป็นปืนพราโวซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของทหาร

แต่ขาดอาวุธประจำกายอาจวายชีวา

เพราะถูกออกแบบให้ถือด้วยมือข้างเดียว
และเป็นปืนสำหรับคนถนัดซ้ายและถนัดขวา
มีลำกล้องสำหรับเล็งโดยมีจุดในลำกล้อง
การประจันบานยานเกราะและโจมตีพื้นที่ข้าศึก
มันคือหน้าที่สำคัญของรถถังหลัก
เพราะมันมีอำนาจการยิงขนาดใหญ่
และเป็นกุญแจสำคัญของกองทัพยุคใหม่
การรบปัจจุบันนะครับ ทางฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามนะครับ
ในบางครั้งอาจจะใช้ยาลบที่เป็นยานเกราะ

ซึ่งในการปฏิบัติทางยุทธวิธี
ควรจะใช้ยาลบด้วยกันในการปะทะกันในตรงหน้า
ก็ควรจะใช้รถถังในการปฏิบัติ
รถถังหลัก ที แปดสิบสี่ ออฟพลอตสัญชาติยูเครน
จึงถูกนำมาใช้ในการฝึกครั้งนี้
เพราะมันถูกออกแบบให้เป็นรถถังที่มีอำนาจการยิงรุนแรง
มีปืนใหญ่รถถังแบบลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร
บรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติและยิงได้แปดนัดต่อนาที
เหนือน่านฟ้าของสนามฝึกจะเป็นหน้าที่หลักของเครื่องบินขับไล่
เพราะมันเป็นอาวุธที่สนับสนุนหน่วยภาคพื้นดินที่ดีที่สุด
ซึ่งระเบิดและกระสุนที่ใช้ในการฝึกส่วนใหญ่
จะเป็นกระสุนที่กำลังจะปลดประจำการในไม่ช้านี้
เมื่อสามารถฝึกผสมผสานทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศได้สำเร็จ
นั่นแสดงถึงศักยภาพของกองทัพ
และความพร้อมที่จะรับมือภัยคุกคามในรูปแบบใหม่

ที่เป็นกำลังหลักก็คือเรื่องของรถถัง
ที่ทำให้การปฏิบัติการจริงตามแผนที่เราได้วางไว้นั้น
มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น

โดยแบ่งเป็นการฝึกภาคทะเลและภาคพื้นดิน
ซึ่งเป็นงบประมาณที่ถูกจัดสรรตามแผนป้องกันประเทศ
และพัฒนาศักยภาพกองทัพให้มีความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามต่างๆได้ทันท่วงที
ไพศาล สเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน